พายุฤดูร้อนมาตามนัดจริง
เราจะไม่ค่อยเห็นความเสียหายจากพายุฤดูร้อนในกรุงเทพมหานครบ่อยนัก
คราวนี้มันเข้าไปเยี่ยมที่ท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองเลย

พายุฤดูร้อนเกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ฮะ
ฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะครับ
ทำให้อาคารภายในท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองนะครับ

สำหรับจะรองรับนักท่องเที่ยวแบบกลุ่มแบบกรุ๊ปทัวร์ใหญ่
ในอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศอาคารหนึ่ง
โอ้โหได้รับความเสียหายอย่างหนักครับคุณผู้ชมดูสิครับ

เพดานก็พังเสียหายนะฮะ
เพราะดีนะครับที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับเหตุการณ์นี้
เพราะว่าอาคารนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เปิดใช้งาน

เนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด๑๙
ทำให้อาคารนี้ที่เตรียมจะรับนักท่องเที่ยวแบบกรุ๊ปใหญ่
ก็เลยไม่เปิดเปิดใช้แล้วเดี๋ยวไม่คุ้ม

ส่วนสาเหตุที่ผนังของอาคารมันพังถล่มลงมา
จากการตรวจสอบคาดว่าฝนตกหนักครับ
ทำให้โครงสร้างที่รับน้ำฝน
เกิดการบิดตัวแล้วกดทับกำแพง
ทำให้กำแพงอีกด้านพังถล่มลงมา
ขณะนี้ได้สั่งการให้ปิดพื้นที่ดังกล่าวแล้ว

โอเคล่ะก็ไม่มีผู้โดยสารได้รับผลกระทบ

แล้วคุณจะมาบอกว่าอาคารรับปริมาณน้ำฝน

แต่มันไม่ได้หนักถึงขนาดแบบที่เกิดขึ้นต่างจังหวัดมั้ง
ใช่เนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามนะคะ
เฉพาะในโลกทวิตเตอร์โลกโซเชียลบอกว่า
หนึ่งเหมือนที่พี่เบิร์ตตั้งข้อสังเกตเป็นอาคารใหม่
ถ้าเกิดว่าใช้ไปมีไหมที่มันจะพังถล่มลงมาคลืนทั้งอาคาร
คือยังไม่ได้เปิดให้มีการใช้บริการกัน

คนนี้เนี่ยเขาแอดมินเพจนะเขาก็ทำงานอยู่ในสนามบินนี่แหละ
แล้วเขาก็บอกว่าต่อให้พายุแรงแค่ไหนลมแรงแค่ไหน
แต่มันไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอที่จะอธิบายว่า

ท่ากาศยานที่เคยเป็นท่ากาศยานอันดับหนึ่ง

รับน้ำฝนพังถล่มลงมา

หลังจากทราบเรื่องแล้วสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงครับ
รวมทั้งให้ตรวจสอบแบบการก่อสร้างอย่างละเอียด

คุณผู้ชมเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปี
พันห้าร้อยหกสิบสาม กี่ปี สองปี สองปีนะ ใช้วงเงินไป เบาๆครับสองร้อยล้านบาทฮะ สองปี ค่ะ
งั้นท่านก็ต้องไปตรวจสอบด้วยนะคะ
ว่ามีขบวนการกินอิดหินดินทรายหรือเปล่า

ไม่ได้กล่าวหาใครนะฮะแค่บอกว่าให้ไปตรวจสอบ
ตั้งข้อสงสัยกันได้ทำไมมันพังมันของใหม่
เอ้า ไปดูอีกที่หนึ่งดูภาพก่อน
นี่ฮะ มันจะบินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ล่ะฝ้าเนี่ย

แสดงว่าพายุฤดูร้อนเมื่อวานเนี่ยมันอยู่ภาคกลางตอนล่างนี่แหละ

นี่แหละครับแรงลมทำให้ฝ้าเพดาน
แบบแขวนเนี่ยกระพือกระพือกระพือ

หลังจากถ่ายเสร็จนะครับกลัวว่าฝ้ามันจะหล่นลงมาฮะ

เรื่องของอิทธิพลของพายุฤดูร้อนเนี่ยคุณผู้ชมอย่าไว้วางใจนะคะ